ท่านนายกก็ออกมาพูดเรื่องนี้สักทีนะเออแต่ว่าอะหมูไม่พอใช่ไหม
แม่พันธุ์มันจะได้มีลูกหมูเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้
ไปหาต้นต่อซิว่าข้าวของมันแพงอะไรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร
ไปหาต้นต่อมาแล้วทำให้ราคาสินค้ามันถูกลงไม่ใช่มาแห่ปรับขึ้นแบบนี้นะฮะ
เมื่อวานนักข่าวก็ไปเจอท่านนะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็พูดถึงที่ราคาสินค้ามันเพิ่มสูงขึ้นมากมายก็สั่งการให้กระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ไปสำรวจตั้งแต่ต้นทางว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนะฮะความต้องการมันมีมากกว่าหรือเปล่า
นะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยบริโภคอย่างเพียงพอแล้วก็ราคาไม่สูงเช่น
เอาหมูใช่ไหมมันไม่พอจากโรคระบาดก็อาจจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศมาสร้างลูกหมู
หมายถึงว่าผลิตลูกหมูขึ้นมาใหม่ให้มันเพียงพอ
ส่งเสริมเรื่องของผู้ผลิตผู้ค้ามรายย่อย
ไม่พอก็ต้องระงับการส่งออกไปซะก่อนในช่วงนี้
หมูตายไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ทำไมหมูถึงขาดตลาด
มันเกิดจากอะไรรายใหญ่เขาไปสต๊อกเอาไว้หรือเปล่า
ไปทำให้หมูมันแพงขึ้นหรือเปล่าหรืออย่างไร
ปัญหาเกิดขึ้นตอนไหนขั้นตอนไหนและใครทำ
เป็นหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ต้องไปหามาให้ได้
แล้วมาตอบประชาชนให้ได้นะฮะ
สำหรับปัญหาสินค้าที่มันราคามันแพงขึ้นหลายอย่าง
โดยที่ไม่มีเหตุสมควรสมเหตุสมผลเนี่ย
ก็สั่งให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรไปตรวจสอบ
ถ้าพบว่ามันขึ้นแบบไม่ถูกต้อง
ท่านนายกบอกว่าให้ประชาชนร้องไปยังสคบ.

อย่าเห็นแก่ตัว เดี๋ยวนะ
ฝากบอกใครนะคะ สคบ คุ้มครองผู้บริโภค บอกใครว่าอย่า
ผู้ประกอบการ เออบอกว่าอย่าเห็นแก่ตัวไม่ใช่ว่าเอ้ย อ๋อเหรอ
หมูแพงคุณไปเอ้ยก็คนไปกินไก่ก็ไก่เพิ่มราคาอันนี้อย่าเห็นแก่ตัวเขาว่าอย่างนั้น
สบคเรื่องอะไรนะสคบเรื่องอะไรนะคะ สคบเรื่องแบบฉวยโอกาสขึ้นราคาไม่ถูกต้องไม่สมเหตุสมผล เอออย่าง นั้นแล้วก็อะเขาฝากบอกนะผู้ประกอบการคุณอย่าเห็นแก่ตัวอย่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนไม่ใช่ราคา อื ม

ต้นทุนเพิ่มขึ้นและทำให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นห้าบาท

เว้นค่าแรงไม่ขึ้นท่านถามกลับมาว่า
แล้วจะเอาเงินจากไหนอะ ฮะ
พูดพูดได้แต่รัฐบาลต้องมีเงินซะก่อน
เดี๋ยวค่าแรงเนี่ยเวลาคนจ่ายเนี่ยนายจ้างจ่ายไหม

จะถามว่าท่านก็บอกว่าแล้วจะเอาเงินมาจากไหนมีเงินหรือเปล่า
ฟังเสียงท่านหน่อยฮะ
ถ้าขึ้นราคาแล้วมันมีเหตุผลสมควรเขาคงไม่มีอะไร
เพราะฉะนั้นอย่าให้ประชาชนเดือดร้อนมากกันแล้วกันนะ

ไม่ใช่น้ำมันขึ้นบาทนึง
สมมุติอะไรขึ้นบาทเดียวไอ้นี่ไปขึ้นห้าบาทมา

มีการมองว่าทุกอย่างขึ้นหมดค่าแรงควรจะขยับขึ้นให้บ้าง เอาเงินมา

ในการที่จะจ่ายให้กับผู้ใช้แรงงานต่าง

ราคาสินค้าเข้าไปที่ประชุมด้วย
แล้วก็หวังใจว่าน่าจะมี

ประชาชนพวกเราผู้บริโภค

รอดูช่วงบ่ายว่าจะมีผลคอรมอออกมาอย่างไร

เพราะนายกคุมเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ

แล้วก็คุมเศรษฐกิจคุมสตช.

จะให้เลี้ยงอะไรหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา